สนับสนุนโดย

ที่ตัดสินโชคชะตาครอบครัวของคุณอ้วนจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่
เราร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับคุณผู้ชม
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้โชคดีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกครับคุณผู้ชมจากเรื่องวัดไซใหญ่ครับ
คุณผู้ชมจากเรื่องวัดไส่ใหญ่ครับ
ตอนเช้าตื่นมาก็ปั่นอาหารไว้ให้เขา

เดือนไหนเราจ่ายช้าค่าดอกมันก็ขึ้น

พระเกจิอาจารย์ในภาพนี้มีชื่อว่าอะไร

ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม

ถูก

มีชื่อว่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม

อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคุณผู้ชม
เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีต
ว่ากันว่าตอนที่ท่านมรณภาพนั้นนะฮะ
ท่านอยู่ในท่านั่งสมาธิในอาการอันสงบ
สมกับเป็นผู้ที่ฝึกจิตมาดีแล้วจนหมดลม
รวมอายุนะครับได้เจ็ดสิบแปดปีห้าสิบแปดพันศาครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณอ้วนนะครับทำได้แล้วหนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท

เพื่อจะมีข่าวดีในวันนี้แล้วเราก็หวังว่าจะมีข่าวดีกลับไปนะครับ
พร้อมแล้วผมจะเฉลยเรื่องต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ก็คิดว่ามันจะดีขึ้นไงเผื่อหลานเราก็จะได้ดีขึ้นจะได้หาย
เราก็คิดว่าเออยังมีความหวังเดี๋ยวก็มีตรงนู้นตรงนี้มาคงจะได้มั่งเลยนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือฉายาบัตรฉบับนี้คือฉบับที่เท่าไร

แม่ลีนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ทับสองพัน

เฉลยอะมั่นใจแค่ไหนแม่ เดี๋ยวอันนี้แม่ก็เดาล้วนๆเลยเหรอ แม่ไม่เคยคิดที่จะเอาตัวเลขบนหัวเตียงเนี่ยไปเสี่ยงโชคเสี่ยง ไม่มั่นใจเลยค่ะ ใช่
ลาบเลยเหรอ ไม่เคย เอาวันเกิดไอ้วัน เอาวันเกิดไอ้ตะวันเลยเอาที่ยี่สิบสี่ ฮะ งั้นไม่แปลกใจแล้วที่อ้วนจะออกจากบ้านขอพรจากหลวงพ่อตะวันนี่เอง แล้วก็กลายเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วย
ฉบับที่ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะ

อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้นะครับ

เดา

เราเรียกว่าเดามากับดวง

เพราะฉะนั้นวันนี้ดวงดีสองข้อแล้วนะครับคุณผู้ชม

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ครึ่งทางไปได้สวยมากเลย
ไปด้วยเวิร์ฟทูเดาล้วนเลย
แต่เดาออกไปในด้านที่ดีจริงด้วยมากับดวงมากเลยนะครับ

ลุ้นกันต่อข้อที่สามที่ผมจะเลือกเฉลย
ผมจะเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องขนมบ้าบินครับ
เวลาน้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วตังค์ไม่พอก็ช่วย

ปัจจุบันหนูก็จะมาช่วยยายเลี้ยงน้อง
อย่างหนูก็จะมาคอยดูดเสลดให้น้อง
คอยแบบให้อาหารทางสายยาง
ของหนูก็ช่วยเช็ดตัวน้อง
เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

ถ้วยละห้าชิ้นจำนวนสามสิบห้าถ้วย
และนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ชมในสตูดิโอ
ภายในเวลาสามนาที
น้องนุ่นทำได้หรือไม่ได้ครับ
ไฟได้

ไปได้

สวัสดีค่ะ

น้องใช้เวลาสามนาทีสี่วินาทีครับ

นุ่นและนุ๊กแต่หนูสองคนทำดีที่สุดแล้วนะลูก
เห็นในความพยายามของหนูแล้วว่าหนูช่วยกันสุดตัวนะครับ
เอาล่ะยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่ได้มีโอกาสลุ้นเงินแสน
ว่าจะได้คว้ากลับไปบ้านหรือไม่แล้วก็ขอให้โชคดีสำหรับข้อสุดท้าย
โอ้ย

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ใครเป็นผู้จัดรายการประจำในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ตัวเลือกที่สองครับ วาสุเลิศจัญญาครับ
อ้วนนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองวาสุเลิศจัญญา

คนที่จัดรายการนะฮะในช่วงเวลานี้
คณัชชัยสุนทรเสรีกุล
เป็นผู้จัดรายการประจำในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกถึง สิบหกนาฬิกานะครับ
ถือว่าเรามาใช้โอกาสแล้วนะครับ

ของคุณอ้วนนะฮะได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่สองข้อนะครับ

อ้วนเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้คุณจะไปต่อชีวิตตรงไหนก่อนได้ครับ

และอีกส่วนหนึ่งน้องนัดไปหาหมอเพราะโรงพยาบาลนัดนะครับ
คุณผู้ชมครับการป่วยของน้องตะวันเนี่ยเป็นการป่วยเรื้อรังที่ยังต้องดูแลกันต่อไปนะครับ
ต้องดูแลทั้งกำลังใจ แล้วก็ต้องการกำลังทรัพย์อีกมากนะครับ
ถ้าพวกเขาไม่มีบ้านอยู่ชีวิตก็คงจะลำบากมากกว่านี้หลายเท่าแน่นอน
เพราะฉะนั้นผมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่าช่วยกันดูแลครอบครัวของน้องตะวันร่วมกันนะครับคุณผู้ชม
ก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
พี่ถามหน่อย ว่าจริงแล้วเนี่ยในตอนนี้ นอกจากต้องพาน้องไปเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยน้องยังต้องมี พ่ออ้อมสำเร็จรูปแน่นอน

ก็ตอนนี้จะเป็น ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วก็นมครับ นมเบลล่าเอฟเอฟ

อาหารเสริมทางการแพทย์ น้องต้องใช้เยอะแค่ไหนครับ
เดือนหนึ่งตกสี่ถุงอะค่ะถุงละเจ็ดร้อยสี่
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำแผลนะคะก็จะมีผ้าก๊อซมีสำลีแล้วก็มีเทปอะค่ะแล้วก็มีแอลกอฮอล์น้ำเกลือแล้วก็จะมีสายดูดเสมหะเบอร์แปด
จำเป็นเลยนะตอนนี้เพราะว่าเขาอ่ะวิ่งรถไปนะครับคุณผู้ชมเงินที่ได้มาเนี่ยก็เป็นค่าพวกเนี้ยหมดกับลูกหนี้ก็ไปทำงานมาก็หมดอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะถ้าเผื่อว่าใครพอที่จะมีกำลังอุดหนุนกันได้ตรงไหนช่วยเถอะอีกหนึ่งครอบครัวพี่เป็นกำลังใจให้นะแล้วขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีขอให้มีปฏิหารให้น้องแข็งแรงแล้วก็ดีวันดี
คืนนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอบพระคุณสำหรับเรื่อง ราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้เด็กน้อยด้วยนะลูกนะ ครับ ขอบคุณ ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงส่งเรื่องราวของคุณ
ที่ Facebook เกมต่อชีวิต พบกับผมและโจทย์คำถาม สี่ ข้อเพื่อพิชิตเงิน หนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับคุณผู้ชม วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว ผมชยามิชัยลาไปก่อน สวัสดีครับ
อาชีพเก็บกระชายนี่ทำให้ทุกวัน เพราะบางวันก็มีรับจ้างบางวันก็ไม่มีต้องทำสองอย่างไปหาปลาไกลมากวันนึงต้องหาให้ได้ ร้อยห้าสิบบาท ถึงจะอยู่ได้
ป้าเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นรู้ว่าต้องเสี่ยงตายแต่ป้าจะยอมให้คนที่ป้ารักอดตายไม่ได้
ตัดแต่งกระชายแล้วล้างสำหรับขายจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีครับ
สวัสดีครับ